ส่วนในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดหนึ่ง
ก็คือกำแพงเพชรที่นั่นโอ้โห

ฮาอุจจาระเรียดอุจจาระราช
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้คุณ

โอ้โห ล้มลุกคลุกคลานกลิ้งไปกลิ้งมากิจกรรมเขาเยอะ
งานในวันนั้นนะครับบอกเลยว่าสนุกมากจริงนะครับ
ในงานงิ้วประจำปีศาลเจ้าพ่อสัมปอกงที่จัดขึ้นบริเวณ
ริมน้ำปิงตำบลท่าพุษาอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร ค่ะ
เห็นแพะเยอะแบบนี้ไม่ได้จับแพะมาชนแกะนะฮะ
แต่คือ เป็นการจับแพะเข้าบ้าน
เฮ้ยเอากติกามันยังไงล่ะคะ
ก็ไม่ยากฮะจับแพ้แล้วโยนมันเข้าไปในคอกแบบนี้ครับ

เนี่ยทุลักทุเลเอาตีรังกาด้วยแพะตีรังกา
บางคนเขาให้ไปจับแพ้ดันล้มกิ้งล้มหงายจับกบซะอย่างนั้น

ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่แล้วฮะสนุกสนานเฮฮา
แข่งขันกันจับแพะเข้าบ้าน
ก็เป็นการนำเอาลูกเสือนี่แหละ
ก็คงมีกิจกรรมวันนั้นเป็นวันที่ลูกเสือเขามาทำกิจกรรมชุมนุมกันแล้ว

จริงก็เป็นกิจกรรมที่น้องหนูได้ร่วมทำกันกับผู้ใหญ่ด้วยนะครับ

อกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งการแข่งขัน

เป็นไงฟังแล้วงงเลยดิ

ปิดหน้าปิดตาไว้แบบนี้
ก่อนขึ้นชก
ต้องไหว้ครูก่อน
เป็นการข่มคู่ต่อสู้ให้ได้ยินเสียง

เอาดูช่วงเวลาของการชกหน่อย

ไส้

เจอกันปุ๊บก็ใส่กันนัวนวมหลุดเลยทีเดียว
ต่อยยักษ์ต่อยโดนอะต้องโดนอะ โดนดิ

ดีโดนลมแต่อย่าไปโดนคนดูแล้วกัน

จากคนในชุมชนรวมตัวกันปะทะกับใครรู้ไหม ใครคะ
ลูกเสือและเนธนารีรวมพลัง
โอ้โห นี่เหมือนกับอเวนเจอร์รวมพลังเลย
นี่ก็เป็นลูกเสือเนธนารีรวมพลัง

ไม่รู้ว่าใครชนะ แต่ดึงกันมันมากเลยบอกเลย
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สนุก ลูกเสือน่าจะแพ้

ก็เลยยื่นไซส์มาดึงฮึดฮึดฮึด

นี่โดดลงน้ำไปแข่งขันเรือกระบะ
เฮ้ยเรือกระบะเหรอคล้าย

ก็แล้วแต่จะเรียกเรือกระมังก็ได้
คือวิธีการแข่งนะไม่ใช่มาชนกันอย่างเดียว
แต่เรือแต่ละลำเขาจะมีลูกโป่งผูกติดเอาไว้เห็นไหม

ก็ไม่รู้เผื่อบางทีเห็นมันเหมือนกัน

มันสนุกก็เลยต้องให้เด็กเข้ามาเล่นแบบนี้พลังเขาเยอะ
แล้วนี่โอ้โหมวยทะเล
เวทีนี้นะมีพี่เลี้ยงไว้คอยดูแล
ไหนอะสุดท้ายล่วงไปกับนักมวย

เอ้ายังมีอีกไฮไลท์คุณผู้ชมครับ
ผมเลยบอกเลยว่านี่สุดยอดของความมัน อะไร

การแข่งขันแว้นกระสอบหนึ่งเดียวในโลกนี้
ผมไม่เคยเห็นการแข่งขันแว้นกระสอบมาก่อนแต่ที่นี่เขามี
แล้วการแข่งขันของเขาปลอดภัยมาก
เพราะว่า เอาน้องหนูมาใส่ไว้ในกระสอบมัดอย่างดี
เสร็จปั๊บก็เอาไป เห็นไหม มีหมวกกันน็อกด้วย
กันกระแทก ถูกต้องนี่คือวิธีการแข่งขันแว้นกระสอบที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่ซ้อนสองซ้อนสามซ้อนสี่ หรือใครจะซ้อนต้องใส่หมวก สวมหมวกกันน็อก
แต่เนี่ยทุกคนใส่หมวกกันน็อกหมด
เพราะฉะนั้นพร้อมแล้วนับถอยหลังพร้อมกันสาม
สอง หนึ่ง สตาร์ท ปีด ต้องคอยมีพี่เลี้ยงนะคุณพอล้มแล้วลุกไม่ได้กลิ้งได้อย่างเดียว
มันเหนื่อยกันทั้งคู่ทั้งคนที่เป็นแว้นกระสอบและคนที่เป็นพี่เลี้ยงที่คอยตาม
เอาดูนะเอาอีกแล้วล่วงอีกแล้วอ้าวลำบากแล้วต้องเอาขึ้นมา
หอบขึ้นโกยขึ้นยัดใส่กระสอบไปเลยเหมือนเดิม

คุณต้องนึกภาพนะเวลาคุณกระโดดไปแล้วคุณรู้สึกหนักไหมล่ะหัว
แล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะครับน้องทุกคนที่อยู่ในกระสอบเนี่ยพี่
พี่กู้ภัยเขาก็จะเอาไปคืนสู่ธรรมชาติกันทุกคนเลยนะฮะ

ไม่ได้จับใส่ถุงกระสอบแล้วไปปล่อยน้องเขามาแข่ง ชนะก็

ใครชนะถึงเส้นชัยกันหรือเปล่า
อยากรู้เหรอว่าใครเป็นผู้ชนะ

ลองเอาคุณชนะจับใส่กระสอบ
แล้วมัดเหมือนเลยอะเหมือนแหนมอะ

เดียวไหมมัดเป็นตุ้มเดียวเลย

ให้แข่งอะไรก็ได้แต่อย่าแข่งไอ้พันนี้นะ

เออมันก็เป็นกีฬาสนุกสนานวัดความสามารถ
เด็กเขาสนุกสนานแต่ว่าก็ปลอดภัยนะ